ดูชีวิตชาวบ้านกันต่อนะคะก็ยังต้องเผชิญกับคนคลั่งยา
คุณผู้ชมค่ะผู้ชายคนนี้คลั่งยาแล้วเอามีดไล่แทงชาวบ้านค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยมีคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
เกิดขึ้นในกรุงเทพซอยกรีธาสามที่ย่านหัวหมากนี่เองค่ะ
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนหัวหมาก ใช้แก๊สน้ำตา
ใช้แก๊สน้ำตา

อินทรัพย์
ง

ตำรวจก็ไม่น้อยนะคุณนัทพงศ์ ครับ
ก็กว่าจะรวบตัวได้นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ

แล้วที่น่ากลัวคือเขาเอามีดไล่แทงเพื่อนบ้านนะคะ

เพราะว่าเขามีอาวุธไงแล้วก็ไล่แทงคนแล้วอะ
ครับนะคะแล้วพอแทงเสร็จหนีเข้าไปในบ้าน
ตำรวจก็ต้องไปรวบแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็มาสังเกตการณ์คือมันเป็นชุมชนตรงนั้นน่ะนะคะ
บางคนเนี่ยทนไม่ได้ถึงเข้าบุกทำร้ายผู้ชายคนนี้

เพราะฉะนั้นตำรวจเหนื่อยจริงต้องควบคุมชาวบ้านด้วย

ต้องจับตัวคนก่อเหตุด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
คือนายสุรเชษถูกแทงที่หลังอาการสาหัสนะคะ
และมีคนเสียชีวิตชื่อว่านายอุดมนะคะ
หลังจากที่นำส่งโรงพยาบาล
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยกรุงเทพกรีธาสาม

เบคแฮมนะคะอันนี้ชาวบ้านเขาเรียกกัน

ก็มีพฤติกรรมเสพยาบ้าไม่รู้เกี่ยวอะไร
นะคะติดกัญชาด้วยเสพยาบ้า

จนตัวเองมีอาการทางจิตประสาท
ก่อนหน้านี้อยู่ที่อ่างทองเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้เก้าเดือน
เขาบอกเมื่อเช้านี้นายเบคแฮมเปิดเพลงเสียงดังมาก
แล้วเอาที่นอนมาขวางถนนไม่ให้ใครผ่าน
แต่คนในชุมชนก็ชินนะคะก็ไม่ได้คิดอะไร
จนกระทั่งนายอุดมเนี่ยผ่านมาทางนี้

แต่ว่านายเบคแฮมคนนี้เอามีดแทงเขา

จนมีคนเห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วยก็ถูกแทงบาดเจ็บไปอีกคนนึง
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันล้อมจับเอาไว้ค่ะ

เมื่อกี้จะเห็นลูกหลงมาจากชาวบ้านด้วยเหมือนกัน
เขาคาดกันว่าน่าจะเสพยาบ้าเข้าไปทำให้คุ้มคลั่ง
คืออีกห้าวันเองพ่อจะพาไปรักษากับหมอแล้ว
แต่ว่าก็มาเกิดเหตุแบบนี้ซะก่อนนะคะ

ก็มาขวางอะไรตรงนี้นะคนที่เดินมาโดนแทงนี่
เขาไม่รู้เรื่องหรอกครับเขาก็เดินมาเดินมา

เขาขวางนี่อยู่ใช่ไหม เขาขวางนี่อยู่ทีนี้เขาเขาก็หลีกอะหลีกตรงขวางเนี่ยอ้อมมาอย่างเงี้ย เออก็โดนแทง ครับ ครับ คือก่อนหน้า
ค่ะคนเสพยาแล้วคลั่งคนที่มีอาการทางจิตแล้วคลั่ง
ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ปะปนกับคนปกติทั่วไป
แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุแบบนี้อย่างวันนี้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่ง
ก็ยังเป็นข่าวที่ปรากฏอยู่ทุกวันในหลายพื้นที่นะคะคุณนัทพงศ์